เปิดปากกับภาคภูมิ
ความเสียหาย ก็คือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ด้านซ้าย ใช่ครับ ด้านซ้าย ใช่
ที่ที่เกี่ยวแล้วก็คือพอเหมือนไปเกี่ยวนิดนึ

คือผมไม่ชินทางด้วยเพราะว่าผมผมไปตรงนั้นครั้งแรก
มันวางตรงหรือไม่ตรงอะไรอย่างนี้ครับ

วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนภาพจากกล้องหน้ารถเมื่อสักครู่นี้ฮะ
เป็นรถของชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะชื่อคุณกรนะครับ
ขับรถไปวันนั้นแถวแถวถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันมุ่งหน้าโรงพยาบาลสุริราชในกรุงเทพ
ล้ำเส้นของถนนที่เป็นสะพานเนี่ยที่เขากั้นทางเอาไว้
ล้ำมาแล้วรถพุ่งไปชนพอดี
คำถามก็คือว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย
แน่นอนว่าบนท้องถนนอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แต่อุบัติเหตุในครั้งนี้ มันเกิดจากความประมาทของใคร
แล้ววางไม่ตรงหรืออาจจะวางตรงแต่มันขยื่นออกมา
ล้ำเข้ามาในเลนถนนแล้วไม่ไปตบไม่ไปพามันให้แบบกลับเข้าเส้นให้ถูกต้อง
เนี่ยความรับผิดชอบตรงนี้มันอยู่ที่ใคร คนที่เป็นคนขับรถก็คือคุณกร
ถามหาความรับผิดชอบ แล้วใครจะเป็นคนมาเยียวยากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
อย่างรถของเขาหรือว่าการบาดเจ็บของเขาหรือช่วงเวลาที่เขาไม่มีรถใช้
รถต้องไปซ่อม นี่ยังโชคดีนะฮะที่บาดเจ็บเล็กน้อย ไม่ถึงสาหัส
หรือไม่ถึงกับชีวิต วันนี้เปิดปากกับภาคภูมิคุยกับ ชายหนุ่มที่เป็นเจ้าของรถ
คนขับรถ และทนายเกิดผลแก้วเกิดที่จะมาให้ข้อชี้แนะข้อแนะนำ
เกี่ยวกับเรื่องทางคดีแล้วก็ความรับผิดชอบนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทนายเกิดผลและคุณกรนะฮะคุณกรตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นแล้วครับคือตอนแรกเนี่ยก็คือหลังจากชนก็ไปโรงพยาบาล
ไปเอ็กซ์เลย์ไปอัลต้าซาวน์อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้มีกระดูกหักอะไร
แต่ว่ามีอาการเจ็บที่ซี่โครงขวาเล็กน้อยครับผม
วันนั้นคือวันที่เท่าไหร่นะครับ อ่าวันที่ยี่สิบสามธันวาครับ
ประมาณทุ่มหนึ่งประมาณหนึ่งทุ่มใช่ครับ

ก็คือคือจะไปทำธุระแถวแถวศิริราชแถวคือจะไปวัดเครือวันนะครับ

ใช่ครับแล้วก็แต่ว่าคือผมไม่ได้อยู่แถวนั้นไม่ชินทาง
แล้วมันก็เลยต้องวนกลับมาซึ่งมันไปทางเส้นทางตรงนั้นครับ
บ้านอยู่ที่ อ่าอยู่รัชดาครับ
อันนี้คือภาพกล้องหน้ารถคุณกรเลยนะฮะ

เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
กล้องมีเสียงนะใช่ไหมมีเสียง
อ่ามีครับแต่ก็ก็ไม่ได้มี นี่นี่

เหมือนเป็นเข้าใจว่าเป็นสะพานข้ามแยกมั้งครับ

ใช่ครับก็ตามที่เห็นจะเหมือนสวนกันบนบนสะพานได้เลย

คือถ้าเกิดออกซ้ายไปเลยเนี่ย
น่าจะเป็นกลับรถใต้สะพานหรืออาจจะเลี้ยวซ้าย
อ่าครับอันนั้นแต่ผมผมไม่รู้ เพราะคุณ
ผมก็ไม่ใช่คนแถวนั้นผมก็แต่แต่นี่เผื่อทนายเกิดผลดูพร้อมกันด้วยนะฮะไม่มีใคร
คือเส้นเส้นขาวเป็นเส้นแบ่งระหว่างขึ้นสะพานกับออกไปทางซ้าย
คือจังหวัดตรงนี้คุณกร ตอนนี้เห็นไหมหรือว่า
ไม่ได้มีสัญญาณเตือนไม่ได้มีป้ายไฟหรืออะไรอย่างนี้
พอเข้าไปใกล้ถึงจะเห็นว่า
มันล้ำออกมาแล้วแต่ว่ามันก็

นี่คือไฟจากกล้องหน้ารถใช่ไหม
ใช่ครับแล้วคือตัวอย่างถึงเป็นสีแดงก็จริง
มันมีฝุ่นเหมือนเหมือนก่อสร้างมาอย่างนี้ครับ

พอปึ้งเข้าไปเนี่ยชนเข้าไปเนี่ย

แล้วคุณกร กับรถของคุณกรเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมีภาพให้ดูนะฮะ เป็นภาพนิ่งใช่ไหม หลังจาก ครับ
ที่ชนไปแล้ว นี่ตรงนี้เห็นอีกทีคือชนแล้ว ฝั่งซ้ายหน้าเข้า ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นอย่างนี้ ใช่ครับก็ก็คือ
พอชนเสร็จแอร์แบ็กก็แอร์แบ็กหน้าก็ทำงานทั้งสองฝั่ง
ครับครับผม ตอนตอนนั้นเราพอพอจังหวะมันชนเนี่ยเราคิดในใจ
อะไรยังไงหรือว่าเรารู้ตัวไหมว่า มันโอ้โหมันจะแรงขนาดไหน
อะไรยังไงอ่าเอาจริงก็ก็ไม่หรอกครับแต่ก็ก็คือ
หงุดหงิดนั่นแหละว่ามันมันไม่ควรชนอะไรอย่างนี้จะเป็น
อย่างนั้นมากกว่าแล้วก็ พอชนเสร็จแล้วเนี่ย ก็ พอ
แอร์แบ็คทำงานเนี่ยจังหวะนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่แบบ
มันก็จะ ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า พอแอร์แบ็คทำงานมันจะมีการระเบิด
ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นควันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันก็มืด เราก็
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยชนเสร็จแล้วมันมีกลิ่นไหม้เนี่ย
มันคือไหม้จากอะไรไหม้จากแอร์แบ็คหรือเปล่าหรือว่ารถเราไฟไหม้
อย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็โชคดีว่าเอ่อมีกู้ภัยที่เขาอยู่ใกล้เขา
มาถึงเร็วอะไรอย่างเงี้ครับคือพอพอผมเปิดประตูรถลงมาเนี่ย
กู้ภัยเขามาถึงแล้วเขาก็ เอ่อพี่เปิดกระโปรงหน้าหน่อยเพื่อจะ
ถอดแบตออกอะไรอย่างเงี้ยครับกันไฟไหม้ ไม่เคยเจออุบัติเหตุ
ร้ายแรงอย่างนี้มาก่อนเลย ไม่เคยครับไม่เคยชน ถึงขั้นไม่เคย
ชนด้วยซ้ำไม่เคยชนอย่าถามเลยว่าเคยชนถึงขั้นแอร์แบ็คทำงานหรือเปล่า
ใช่ครับไม่เคยชนครับแต่ว่าพอพอชนแล้วแต่ว่าก็ก็อะอันนี้ขอ
ขอแชร์นิดนึงนะครับเพราะว่าคืออาจจะด้วยความที่มันมันไม่
แรงมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็โชคดีว่าไม่ได้รับบาดเจ็บ
อะไรที่หน้าอกไม่มีการแบบ แอร์แบ็กกระแทกหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันมันก็เป็นประโยชน์ก็คือว่าไอ้การที่
ที่เราจัดท่าทางการนั่งขับที่ถูกอะครับก็คือหนึ่งช่วงแขนจากพวง
อะไรหรืออย่างเงี้ยก็คือมันก็มีประโยชน์ช่วยให้ใช่ไหมใช่ฮะ
ก็คือ พวงมาลัยแล้วคือเหมือนใช้ประมาณข้อมืออย่างเงี้ยครับอ่า
ถ้าวัดมันก็จะพอลามเหมือนเกิดเหตุอย่างนี้ครับ
เวลามีแอร์แบ็กระเบิดมันก็จะไม่ได้ไม่ได้โดนตัวไม่ได้โดนหน้าอก
อะไรอย่างเงี้ยครับไม่กระแทกใช่เพราะว่าตอนที่กู้ภัยมาเนี่ย
พอเขาเห็นในรถเห็นแอร์แบ็คทำงานเนี่ยเขาก็แบบ พูดแล้วว่า
เฮ้ยพี่เป็นไรเปล่าหน้าอกกระแทกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ก็เจ็บไหมเจ็บตรงหน้าอกไหมเนี่ยแอร์แบ็กทำงานเนี่ย
เจ็บแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมผมไม่ได้รับผมไม่ได้เป็นอะไรเลย
ครับตอนตอนที่พอชนปึ้งเข้าไปแล้วก็เอาละเรารู้ตัวแล้ว
ว่าเราเราไม่ได้เป็นอะไรมากเราลงมาจากรถได้
เห็นสภาพรถตัวเองแล้วเนี่ยแล้วเห็นแท่งบารีเออร์
ตอนนั้นคิดอะไรต่อ ก็ก็คือตอนนั้นก็คงไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ
เพราะว่าคือคือทุกคนมาคือคืออย่างที่บอกตอนแรก
ก็คือก็ก็เซ็งอะเพราะว่ามันชนแต่ว่าคือก็ต้องบอกว่าอาจจะ
โชคดีที่เรามีประกันแล้วก็โชคดีที่ว่ากู้ภัยมาเร็ว
ตำรวจมาเร็วอะไรอย่างเงี้ครับก็คือคือคือพอลงมาเนี่ย
ทางกู้ภัยเขาก็แนะนำแนะนำว่าเออโทรหาประกัน
มีประกันไหมโทรหาประกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีประกันชั้นหนึ่ง
ใช่ครับก็คือโชคดีว่าว่ามีประกันชั้นหนึ่งแล้วได้ไปดู
แท่งแบรีเออร์เลยไหมฮะตอนนั้นเรารู้เลยไหมว่ามันมันเบี่ยงมาหรือ
หรือเรารู้ตั้งแต่ตอนชนแล้วหรือว่าตอนเห็นเราเรา
เราเห็นเราเห็นตอนใกล้จะชนแล้วที่มัน อ่า ตอนใกล้จะชนเราเห็นแล้ว
คือคือเราเราเห็นตอนใกล้จะชนแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็คืออะชนแต่ว่าคือจังหวะนั้นอะก็เราก็ไม่ไม่
ไม่มั่นใจหรอกว่าเราขับพลาดตรงไหนอะไรยังไง
แล้วก็โหลดโหลดคลิปมาดูอ่า
พอโหลดคลิปมาดูก็เห็นว่าเออจริงเนี่ยมันเกิดจาก
แจ้งความไหมฮะ อ่าไม่ได้แจ้งครับเพราะว่า
ก็คือลากรถไปที่สอนอลากรถที่สอนอ แล้วก็ทางประกันเนี่ย
เขาก็แนะนำว่าให้ลงบันทึกประจำวันไว้
เป็นหลักฐานอะไรอย่างนี้ครับเพื่อจะไปทำเรื่องประกันเรื่องเคลม
แล้วก็ ให้เป่าแอลกอฮอล์ไว้หน่อยเป็นหลักฐานอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ครับก็เป็นศูนย์ก็มีหลักฐานอยู่
แล้วก็คือ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ลง โน้ตไว้ในบันทึกประจำวันให้ด้วยครับ
นี่เป็นตอนกลางวันนะครับที่เกิดเหตุจะเป็นอย่างนี้
อันนี้คือล่าสุดนะ ตอนตอนตอนคุณกรไปเนี่ยกลวยสีส้ม
ไม่มีครับไม่มีตามตามคลิปเลย
ส่วนในอันสุดท้ายเอ๊ะเมื่อกี้เห็นมันยังเอียงอยู่หรือเปล่าหรือมันตรงแล้ว

เอ้า ก็คือนะยังไม่มีใครไปขยับเลยเหรอ
ก็น่าจะแก้ไขเฉพาะหน้าก็คือเอาเอากลวยพลาสติกไปวาง
มันมันแดงขยับไม่ได้หรอกครับ
วันเกิดเหตุมันแดงชัดอย่างนี้เลยไหมขาวแดงอย่างนี้เลยไหม
ไม่ครับก็คือตามเห็นเลยครับ
มันมันมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ครับก็คือก่อสร้างอะ
ผมว่ามันก็คงไม่ได้มีใครไปใส่ใจดูแลมันหรอกครับนะฮะ
ไม่ได้ดูใหม่สีสดหรือกลางคืนมัน ไม่ไม่
มองมองด้วยตามันสีสดเหมือนเหมือนเมื่อกลางวันเมื่อกี้ไหม
ไม่ไม่มั้งครับคือมันมันกลางคืนด้วยตอนนั้นอะผมก็ไม่รู้แล้วคือคือ
คือสังเกตว่าตรงตรงไฟถนนนะฮะที่ส่องอะ
ท้องที่สอนอบางขุนนลนะฮะแล้วก็สำนักงานเขตบางกอกน้อย
เผื่อพี่ดูอยู่อยากจะอธิบายชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะ
เราพยายามติดต่อทั้งวันอยู่แล้วนะครับหรือยังไงก็ฝากบอกว่า
เมื่อวานเราไปดูนะมันยังเบี่ยงอยู่นะเผื่อจะไปยกให้มันตรงหน่อย
ผมก็เข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่ก็น่าจะรับทราบแล้วแหละ
เพราะว่าเจ้าที่ก็ได้ติดต่อมาสอบถามเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็บอกว่าจะแก้ไขอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนทางเขตผมไม่แน่ใจแต่ว่าคือผม ได้เขียนเป็นอีเมลไป
เขียนเป็นอีเมลไปหาเขาขอให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือเขียนไปแล้วก็ ขอให้เขาตอบอีเมลกลับมา
ก็คือลงท้ายว่าขอให้ให้ตอบอีเมลกลับมาหน่อยว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ส่งไปประมาณสี่วันที่แล้วอะไรเงี้ยก็ยังเงียบอยู่

ใช่ครับอาจจะติดวันหยุดหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยต่อตอนที่คุณกรไปที่โรงพัก

นี่อย่างนี้เลยจริงทนายเกิดผลนี่
ของหลวง คุณกรบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกอะไรนะครับ
ทำให้ของหลวงเสียหาย นายเกิดผลครับ
คือเท่าที่ดูอย่างนี้เนี่ยตกลงแล้วคนขับรถประมาทหรือว่า
วันเกิดเหตุน่าจะยังไม่เห็นมั้งเพราะว่าคุณกรบอก
หรือเห็นแล้วเห็นนะครับ
ใช่ครับก็คือวันวันที่เกิดเหตุผมก็เปิด

ให้ให้ทางเจ้าหน้าที่เขาดูอะครับแต่ว่า ก็ ไม่รู้จะบอกยังไงดี
งั้นให้พักก่อน งั้นให้เบรกก่อนนะครับ
ตำรวจสนบางขุนนลนะฮะหรือว่าทางสำนักงานเขตบางกอกน้อย
ถ้าเกิดอยากจะพูดคุยกันว่าเออตกลงแล้วความรับผิดชอบของใคร
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเบี่ยงทำไมต้องกั้นเอาไว้ตรงนั้นอะไรยังไงเนี่ย
บอกเราได้นะครับเราก็พยายามติดต่ออยู่นะครับ
พักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังทนายเกิดผลด้วยนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิกลับมาคุยกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกเห็นคลิปจากกล้องหน้ารถของคุณกรแล้วเนี่ย

บางคนบอกเกิดเขาตายขึ้นมาเนี่ยทำยังไงเนี่ยเหตุการณ์นี้
ว่ามีรถหลังตามมาแล้วมาชนซ้ำขึ้นมาเนี่ยทำยังไง

รถนี่ยังเพิ่งซ่อมใช่ไหม

เนื่องจากมันเกิดเหตุช่วงปลายปีใช่ไหมครับ

ก็หลังจากเกิดเหตุยี่สิบสี่ก็คือลากไปที่ศูนย์
แต่ว่าทางศูนย์ก็บอกว่า

ก็คือว่าข้ามปีก็คืออาจจะ

วันที่สามอาจจะเพิ่งจะเริ่มถอด

แล้วก็คงต้องรอประกันประเมินอะไรอย่างนี้ครับ

ทางศูนย์ก็แจ้งว่าน่าจะประมาณเดือนครึ่งครับ
อุ้ย อีกเดือนครึ่งเหรอ

ส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บ

ระหว่างนี้ก็ต้องเรียกแท็กซี่ไปกลับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันดูยากหรือดูง่ายว่าตกลงแล้วมันเกิดจาก
จากความประมาทของใคร ครับ ดูไม่ยากหรอกครับ
คนที่จะต้องรับผิดชอบจะมีสองหน่วยงาน
หน่วยงานแรกแน่เลยคือใครเป็นคนใช้แท่งบริเวณนี้
เพื่อประโยชน์ของหน่วยงานนั้น หรือเป็นคนรับผิดชอบ
อันดับแรกสมมุติว่า ตำรวจ เป็นคนเอามาใช้
ครับ ตำรวจก็ต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าหาเจ้าภาพไม่ได้
คนไหนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ กรทมก็ต้องรับผิดชอบ
คือหลักการง่ายเลยครับว่า เอายกตัวอย่างง่าย
ว่าเช่นถ้าสิ่งก่อสร้างนั้นอยู่บนของพื้นที่ใครครับ
ยกตัวอย่างว่าเช่นกรมทางหลวงชนบท หรือทางหลวง
แล้วเขาทำทาง แล้วมีผู้รับเหมาไปรับจ้างทำ
แล้วไม่ดูแลเช่นไม่ใส่ไม่ไม่มีป้ายห้าม
ไม่มีป้ายเตือนไม่ขุดหลุมไม่กลบหลุม
ไม่ฟังปิดฝาท่อ แล้วมีคนขับรถตก หรือไปชน
หลักแล้วก็คือผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้ว แต่ถ้าผู้รับเหมาก่อสร้าง
ไม่แสดงความรับผิดชอบหรือไม่มา แสดงตน
หรือหาผู้รับเหมาก่อสร้างไม่ได้เช่นก่อสร้างเสร็จแล้วก็
ทิ้งงานไป ครับ เสร็จงานแล้วไม่เก็บงาน อืม
กรมทางหลวงหรือกรมทางหลวงชนบทก็ต้องรับผิดชอบ นะครับ
หรือต้นไม้ริมทางของทางหลวงหรือทางหลวงชนบท โดนพายุหรือว่าโค่นล้มทับรถโดยสารรถที่ผ่านไปมา
ก็ต้องเป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือทางหลวงหรือกรมทางหลวงชนบท
หรือกรมทางหลวงต้องรับผิดชอบ ครับ กรณีของของกทมเนี่ย
ถ้าเป็นทองผู้รับเหมาก่อสร้างดำเนินการแล้วทิ้งงาน
หรือไม่สนใจผู้รับเหมาก่อสร้างนั้นต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าไม่อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ผู้รับเหมาไปแล้ว อืม
เขาส่งมอบงานไปแล้ว หรืองานนั้นยังอยู่กับการดูแลของกทม.
กอทมต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกับสน บางขุนนนท์หรือสนอะไรนะฮะ
สนบางขุนนนท์แล้วก็ท้องที่สำนักงานเขตบางกอกน้อย ครับ ใช่ครับ ถ้าแท่ง barrier นี้
เป็นการนำมาใช้ประโยชน์ของสนบางขุนนนท์ สนบางขุนนนท์ต้องรับผิดชอบ
ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าสนบางขุนนท์บอกไม่เกี่ยวกับผมผม
ไม่ได้ใช้ กทมเป็นคนเอามาวาง กทมก็ต้องรับผิดชอบ ครับ
เพราะกรทมเป็นคนเก็บรายได้เก็บภาษีจากการใช้พื้นที่
คนที่คนที่มีรายได้เก็บรายได้ไปคือคนต้องรับผิดชอบโดยหลัก
เพียงแต่ว่า ถ้ากทมยอมให้ สนบางขุนนนท์ใช้พื้นที่ตรงนั้น
เพื่อประโยชน์หรือเพื่ออำนวยความสะดวกของกรทมหรือของสนบางขุนนท์ก็แล้วแต่

แต่คุณกรบอกวันแรกที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมฮะที่
ที่ทางกู้ภัยบอกไปโรงพักก่อน
สอนอบังขุนนทท้องที่เกิดเหตุเพราะว่ามันต้องลงบันทึกประจำวัน
นาเนี่ย เจอตำรวจท่านหนึ่งซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นร้อยเวรพอดี
หรือว่าเข้าเวรพอดีหรือว่าต้องรับเรื่องพอดีหรือใครก็ไม่

คุณกรบอกผมก็ไปโหลดกล้องหน้ารถภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ย
ดูครับตำรวจบอกว่า
งานไหนตำรวจก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดตามเจอเนี่ย
คิดว่าจะอุ่นใจใช่ไหมถ้าตามเจอเราจะได้ไปไปเรียกร้อง
ความรับผิดชอบจากเขา ครับก็คือจริงจริงเนี่ยพอพอเขาก็บอกว่าถ้ามี
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นของของรัฐแจ้งมาก็จะโทรมาตาม
ให้ไปเสียค่าปรับหนึ่งพันบาท นึกว่าจะโทรมาตามให้มามารับค่า

เขาก็บอกประมาณนั้นซึ่งจริงผมก็อยากให้เขาตามนะ
แต่ว่าคือแต่จริงเนี่ยสมมุติว่ามาออกอย่างนี้
ก็โอกาสที่เขาจะตามสูงแล้ว
คือถ้าสมมุติว่าผมปล่อยมันไปก็ถือว่าฟาดเคาะปีใหม่
ก็จบไปอะไรอย่างนี้ก็ จบกันไปไม่มีอะไร
แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องแล้วคราวนี้
ผมไม่รู้บางทีเขาอาจจะเออแจ้งความดีกว่าว่าทำลายทำของหลวงเสียอะไรอย่างเงี้ย
ไปเสียพันหนึ่งก็ได้แต่ว่า คือ ผมก็คิดว่ามันก็คงคุ้มอะครับถ้า
ถ้าสมมุติว่าผมต้องเสียพันหนึ่งแต่ว่ามันทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง
อย่าง ปลอดภัยขึ้นถนน มีความใส่ใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ผมก็คงคุ้มครับพันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนคุณทนายเกิดผลครับ
อย่างนี้ถือว่าถ้ามีเจ้าของแท่งเบรีเออร์เขาบอกว่าเนี่ยไปขับรถชนเขาเสียหาย
ทำให้ของหลวงเสียหายอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นของหลวงหรือของเอกชน
ก็ต้องดูว่าใครเป็นคนประมาทอืมถ้าเขาขับรถมาตามเส้นทางดีดีใช่ไหมครับ
อย่างคุณกรขับรถมาตามเส้นทางดีๆแล้วมาชนเพราะแท่งบารีเออร์มันเอียง
เอียงมันเกิดจากใครอะไม่ได้เกิดจากคุณกรเป็นคนขับไปชนให้มันเอียงนะ
มันเอียงมาก่อนแล้วใครทำให้เอียงเมื่อเมื่อพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินสิครับ
ถ้าตำรวจบอกว่าต้องปรับคุณกรผมว่าผมไม่เห็นด้วยนะ ถ้าตำรวจพูดอย่างนี้แสดงว่าไม่ดูกล้อง
วินิจฉัยไม่ถูกต้อง เพราะว่าถามว่าคุณถ้าคุณเห็นกล้องแล้วคุณยังบอกว่าคุณกรประมาทหรือเปล่า ครับ
ในเมื่อลักษณะของแท่ง barrier มันเอียงเข้ามาจนล้ำเส้นจราจรอะ คุณยังปล่อยปละละเลยได้ยังไงในเมื่อคุณเป็นเจ้าของพื้นที่
แต่ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานล่ะ นะครับ แล้วใครผิด
อย่าเพิ่งผลักภาระให้ประชาชน ครับผม ที่วินิจฉัยตอนแรก ว่าจะทำให้ข
หลวงเสียหายหรือเปล่า คุณตรวจสอบก่อนว่าใครประมาทคุณคุณเห็นกล้อง

ภาพชัดเจนว่ามันจะเอียงอยู่เลย เห็นขนาดนั้นยังไม่ปรับเข้าที่
อย่าเอากลวยไปตั้ง เพื่อให้คนอื่นเห็นกลวยมากกว่า
ที่จะป้องกันอุบัติเหตุหรือเปล่าครับ อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าประมาทร่วม
ทนายเกิดผล ผมว่าประมาทฝ่ายเดียวด้วยซ้ำ
ยกตัวอย่างมันมีการตัดสินคดีหลายหลายคดีอะครับ
เช่น รถสิบล้อ จอดอยู่ริมทางในสถานที่มันมืด อืม ครับ
ไม่เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินไม่มีแสงสว่างไม่มีอะไร
คนมาชนท้ายรถสิบล้อผิดนะทั้งที่คนชนท้าย
แต่ สาเหตุมันเกิดจากการจอดล้ำเส้นเข้ามา อืม
นี่เป็นนี่ขนาดจอดในที่แบบริมทางแล้วนะ
อันนี้มันไม่ใช่ริมทางนะครับมันเกือบจะเป็นกลางทางเลยนะ
จะขึ้นสะพาน ซ้ายมือเป็น ใช่ครับ คุณ
ควรจะมีอะไรเป็นลักษณะเป็นสัญญาณบ่งบอกไหมคนที่ใช้งานเนี่ย
จะเป็นตำรวจก็ได้เป็นกรทมก็ได้
ควรจะมีแสงไฟบ่งบอกไหมหรือไฟสะท้อนแสงมากกว่านี้ไหม
หรือมีสปอร์ตไลท์ให้เห็นหรือเปล่าไม่ครับ
ดูจากกล้องหน้ารถเมื่อกี้เห็นได้เลยว่ามันมาเร็วแล้วก็
มองไม่มองไม่เห็นหรอกเพราะมันไม่มีลักษณะบ่งบอก
ว่ามันคือแท่ง barrier เอียง
คุณกรเหยียบมาเท่าไหร่ถ้าแปดสิบใช่ไหมแปดสิบกิโลเมตร
ผมไม่มั่นใจครับแต่ว่าไม่เกิน
ผมมั่นใจว่ามันไม่เกินแปดสิบแน่ ไม่ได้เร็วไม่ได้ซิ่ง
ดูจากกล้องก็น่าจะรู้ว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ

เลิกเพิ่งเลิกงานอ่าเพิ่งเลิกงานแล้วจะไปก็คือเลิกงานเสร็จแล้วก็ไปธุระ

เป่าเรียบร้อยไม่มีปริมาณแอลกอฮอลอะไรขึ้น
ก็ซ้ายขวาเราจะอะไรยังไงเรา

ก็คือคือพอผมไม่ชินอะผมก็จะอะ

เราก็เหมือนขับชิดซ้ายหน่อย

พอเหมือนถนนมันมีการเบี่ยงมีอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเหมือนขอบทางมันขยับเข้ามา
คือถ้าเราขับมาตรงสมมุติเราขับมาตรงกลางเลน
แล้วถ้าขอบทางมันเอียงเข้าไป
มันเอียงเข้ามาหาเรามันเหมือนกลายเป็นว่าอยู่ดีเราก็ขับชิด
ประมาณนั้นนะครับซึ่งผมผมไม่รู้ผมไม่ชินทางผมก็
ผมก็ต้องผมก็ขับไปอย่างนั้นจนพอมันเห็นมันก็หลบไม่ทันแล้ว
แต่ทนายเกิดผลบอกว่าคือคุณไม่ต้องไปดูหรอกว่า
ประมาทร่วมไม่ประมาทร่วมหรือว่าเขาอะไรยังไง
แต่แบรีเออร์มันล้ำเลนถนนเข้า
คือถ้าเขาขับรถดีนะครับจากกล้องอะนะ
เพราะบางคนบอกเอ้าแหมเบี่ยงมานิดเดียวเอง
ถ้าเห็นก็หลบได้เนี่ย

ครับถ้าเขาเห็นเขาหลบได้เขาเบรกได้อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าการการขับรถบนถนน
โดยไม่ได้มีการเปลี่ยนเส้นทางออกซ้ายหรือออกขวา ขับขับมาดีๆอ้าวโผล่ขึ้นมาแล้วมีแท่ง

ที่ล้ำเข้ามาถามว่าเป็นผมผมก็ไม่ไม่ชนนะถ้าตอนแรกถ้าผมเห็นนะครับแต่กรณีแบบเนี้ยใครก็ชนหมดแหละ
แล้วถ้าดูจากกล้องเขาก็ไม่ได้ว่าฉลับ
ถ้าเขาเอียงเข้าไปหาหรือเขาฉลับเข้าไปหาอีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ผมมองว่าเขาขับเส้นตรงครับแต่ขับชิดแนวซ้าย
ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่คนขับก็คิดแนวซ้ายอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีคำตอบในช่วงหน้านะฮะ
เพราะทนายเกิดผลบอกว่าต้องไปดูว่าเขามีการก่อสร้างหรือเปล่า
ซึ่งตรงนั้นผมก็ดูจากภาพแล้วคงไม่ได้มีการก่อสร้างอะไร
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับมีตำรวจโทรมาหาคุณกร

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ คุณกรณ์บอกว่าเมื่อวานนี้
หลังจากที่ส่งเรื่องราวของตัวเองไปร้องตามสื่อต่างด้วยใช่ไหมครับ
ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานก็ไปสัมภาษณ์คุณกรอยู่

คุณกรบอก มีสายจากตำรวจโทรมาหา

ก็โทรมาสอบถามเหตุการณ์นะครับว่า เกิดอะไรขึ้นขับมายังไงอะไรอย่างนี้ครับ

นอท้องที่นั้นใช่ครับก็คือคือสอบถามเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
แล้ววันนั้นที่ไปลงบันทึกประจำวันอะไรเขา เขาไม่รู้กันเหรอหรือว่าอะไรยังไง
อาจจะไม่ละเอียดมั้งครับ อาจจะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
สิบสามธันวา โทรมาเมื่อวานคือสี่มกรา
ใช่ครับ ก็คือ ก็คือเห็นเห็นจากโซเชียลแล้วก็เลยเลยสอบถามเพิ่มเติมอะไรประมาณนั้น ก็โทรมาถามว่า
เห็นข่าวจากโซเชียลเป็นข่าวขึ้นมาเลยโทรมาขอข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ครับประมาณนั้นแล้วได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมฮะก็
ก็คือเขาก็ถามแหละครับว่าขับรถมายังไงอะไรอย่างงี้ครับ
คือผมก็บอกผมขับมาก็ขับมาตรงปกติอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
คือเขาอาจจะ สงสัยว่าเรา ลักไก่ ยูเทิร์นหรือเบี่ยงปาดคอสะพานอะไรหรือเปล่า
มั้งประมาณนั้น ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วเขาบอกไหมฮะว่าแท่งบารีเออร์คุณกรได้ถามไหมครับว่าตกลงความคืบหน้าเรื่องแท่งเบรีเออร์เป็นของใครอะไรยังไง
ผมจะถามหาความรับผิดชอบได้จากใคร
ก็ได้คุยกันครับคุยกันคุยกันสักพักนึงเขาก็เขาก็บอกมาแหละว่า สาเหตุที่ต้องตั้งแบรีเออร์เนี่ย
เพราะว่าการรถ ยูเทิร์นการรถลักไก่ประมาทปาดขึ้นคอสะพานอะไรประมาณนั้นครับ
แต่ว่าก็แจ้งประมาณนั้นแล้วก็ผมก็เลยถามว่าแล้วตกลงอันนี้มันของใครอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกมาว่า จริงแล้วเหมือนสอนอไปประสานให้
จะให้เขตมาวางเพื่อป้องกัน
สอนอก็คือตำรวจประสานไปยังสำนักงานเขตคือกรทม.

ให้เอาแท่งแบรีเออร์มาวางเพื่อป้องกัน

ป้องกันก็คือมีตำรวจนายหนึ่งโทรมาหาคุณกรณ์เขาบอกว่าเป็นเป็นตำรวจที่โทรมาเพื่อเอาข้อมูลไปให้นายนะ

รถที่บนสะพานเนี่ยมันจะเป็นเลนสวน ถ้าไม่มีแท่ง barrier เลนฝั่งตรงข้ามที่คุณกรณ์ขับไปแล้วไปชนเนี่ย บางทีลักไก่ ไม่ไปหาที่ยูเทิร์น

เลี้ยวตรงคอสะพานตรงนั้นเลย ก็เลยเอาแท่งแบรีเออร์เนี่ยมาวางเอาไว้ ทางตำรวจบอกว่าประสานไปยังเขตให้ให้เขตเอามาวางเอาไว้

อย่างนี้ยังไงฮะทนายเกิดผลครับ

ถ้าเป็นตำรวจเป็นคนขอให้เขตเอามาวาง

ทางราชการโดยตำรวจเป็นคนใช้ประโยชน์

ก็ต้องรับผิดชอบไม่หนีไม่พ้นสองหน่วยงานนี้ครับ

เรียกร้องค่าชดเชยเยียวยาอะไร

ได้ครับเพราะมันเป็นละเมิด

ละเมิดคือการประมาทเลินเล่อหรือจงใจ
หลักกฎหมายคือผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อ

ถือว่าเป็นเรื่องของการประมาทเล่อไหม

ให้มันเป็นไปตามด้วยความเรียบร้อย

ระมัดระวังได้แต่ไม่ระมัดระวังให้เพียงพอ

คือระมัดระวังยังไงอะ คือคุณต้องคอยตรวจสอบสอดส่อง กับการติดตั้ง
แท่งบารีเออร์ว่ามันอยู่ในสภาพเรียบร้อยเป็นปกติไหม
แสงไฟสว่างพอมองเห็นไหม หรือมีสัญญาณใดๆที่จะบ่ง
ชี้ว่าตรงนี้มีแท่ง barrier ที่ต้องระมัดระวังเป็น
กรณีพิเศษนะครับบางที่ก็จะมีแสงไฟวับวับวับวับ
นะครับ อย่างเนี้ย คุณต้องทำหรือต้องระมัดระวัง ยิ่งกว่า ใช่ครับ
วิญญูชนทั่วไปเพราะคุณเป็นเจ้าพนักงานมีอาชีพ
เป็นเป็นวิชาชีพเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่
มีหน้าที่ต้องระมัดระวังแต่คุณกลับไม่ระมัดระวัง
ให้เพียงพอจนมันเกิดอุบัติเหตุ
มันจึงเป็นการกระทำโดยประมาท ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อาจจะเป็นตำรวจเองก็ได้หรือเป็นเจ้าหน้าที่เขตก็ได้
ซึ่ง ควรจะออกมาแสดงความรับผิดชอบ สำหรับตัวเขาหน่อยแม้ว่า จะมีประกันรถ ครับใช่ครับ ครับ
มีประกันเรื่องการไปรักษาตัวที่บาดเจ็บครับ แต่เรื่องค่าเยียวยาค่าเสียหาย
ค่าเสียเวลาต้องนั่งรถแท็กซี่ไปทำงานอยู่ในอีกเดือนครึ่งนะ
ศูนย์เขาบอกเนี่ยซ่อมรถเนี่ยตรงนี้ใครจะรับผิดชอบให้เขา
ก็ต้องหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือทั้งสองหน่วยงานต้องร่วมรับผิดชอบอยู่แล้ว
ต้องไปฟ้องไหมฮะเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องคุณกรเขาเพิ่งลงแค่บันทึกประจำวันนะครับ
จริงถามว่า ถ้าหน่วยงานมีสปิริต นะครับมีระเบียบในการแก้ไขปัญหา
ก็ไม่ต้องฟ้องกันอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่กทมเองเนี่ย
ไม่เคยออกมาไม่เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ขนาดไฟดูดคนตายเนี่ย หรือตกท่อจนบาดเจ็บเนี่ย
กรทมบอกให้ไปฟ้องก่อน เพราะว่าไม่มีระเบียบจ่าย
ถ้าไม่มีคำพิพากษา โอ้โหมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นจริงครับ
โอ้โห ก็อยากจะฝากนายกคนเอ้ ผู้ว่าคนใหม่เนี่ย
แก้ระเบียบมันนั่นออกเถอะออกเทศบัญญัติใหม่เถอะ ครับ
เรื่องการจ่ายค่าเยียวยาชดเชยคนไม่ต้องรอให้สารตัดสินหรอก
อะไรที่มันชัดเจนว่าการความบกพร่องของกรุงเทพมหานคร
แก้ระเบียบให้มันได้ก่อนเถอะ นะครับตรงเนี้ย
ถ้ารอคนฟ้องอันนี้เสียเวลาแล้วขึ้นลงขึ้นศาลลงรถศาลด้วย
คือพอพูดถึงเรื่องเรื่องของความความประมาทอะไรตรงนี้เนี่ย
หรือเพื่อเรียกร้องให้เฮ้ยคุณต้องดูแลอุปกรณ์
คนเห็นคลิปเห็นเหตุการณ์ของคุณกรส่วนหนึ่ง
เขาก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่หลบ
ประมาทหรือเปล่าทำไมทำไมไม่ขับให้ดี
ก่อนหน้าผมก็คิดอยู่แล้วล่ะครับว่ามันจะต้องมีอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นคือที่ผมผมไม่อยากให้เรื่องนี้มันเงียบ
ครับ ก็คือว่าถ้าเราปล่อยไปอะผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมีอีก
ไม่ใช่ แค่ตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวก็ต้องเกิดเขตอีก ครับ
อ่าหรือที่อื่นด้วยผมก็เลยอยากจะทำให้เห็นว่า มันมันต้อง
มันต้องได้รับการแก้ไขไม่ใช่ว่าเราเราชนแล้วเราจะบอกว่า เออ
มาฟุตเดียวเองหรือคุณคุณประมาทเองทำไมคุณไม่หลบอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนที่เราจะบอกอย่างนั้นอะผมคิดว่า
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมผมถ้าผมเชื่อว่ามันก็คงมีคนด่าแล้วว่าเอ้โง่เองหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ผมผมว่าผมยอมแลกกับถ้าสมมุติว่ามันจะเปลี่ยนอะไรได้บ้างสมมุติว่าอย่างน้อยสักอาที่นั้นก็ได้ให้เขาทำใหม่แล้วมันปลอดภัยขึ้นอ่ะผมเชื่อว่ามันก็คุ้มค่ากว่าการที่ผมอยู่เฉยอยู่ในเฟฟโซน

แต่แต่เรื่องนี้ผมผมยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าพอได้เจอกันเนี่ยผมคุยกับคุณกรณ์เนี่ย คุณกรณ์บอกก่อนเลยว่า ไม่ได้ต้องการเรียกร้อง ค่าเสียหายนะ เพราะว่าเอาละเรื่องรถมีประกันชั้นหนึ่งเรื่องรักษาตัวบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยมีประกันของตัวเองอยู่แล้ว ส่วนเรื่องต้องเดินทางลำบากลำบนใช่ครับ ต้องนั่งแท็กซี่ในช่วงไม่มีรถใช้ดูแลตัวเองได้แต่ อยากให้เกิดการ

ของมันอะไรอย่างนี้ผมเชื่อว่าจะมีคนคนคนดีในสังคมเราแบบนั้นหรืออย่างน้อยอ่ะถ้าสมมุติไม่มีไม่มีใครเห็นหรือแบบมันอันตรายเกินที่จะจอดรถไปดันครับแล้วมีใครไปชนแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเป็นพลาสติกใส่น้ำเนี่ยอ่าความเสียหายอ่ะมันก็น้อยลงครับมันมันจะไม่แบบเป็นอย่างนั้นคือผมผมก็โช

ใช่ครับแล้วถ้าสมมุติว่า ถึงขั้นที่มีคนมา ถอดสลักแล้วข ยื่นเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยคุณต้องพิจารณาแล้วว่ามันอ่ามัน เขาห้าวหาญขนาด ขนาดมาทำอย่างนี้แล้วอะ ใช่ไหมฮะ อ่า อ่า อ่า นี่คือ สิ่งที่คุณกรณ์บอกว่าอยากให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงจากเรื่องของตัวเองที่ประสบพบเจอ สุดท้ายนี้ณวันนี้เนี่ยยังรอคำตอบ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ไหมครับว่า ใช่ครับ

เติมไหมครับนอกจากบันทึกประจำวันที่ลงเอาไว้ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ไปแจ้งความครับ แจ้งความเพื่อหาตัวผู้เกี่ยวข้องหรือผู้กระทำความผิดมา นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากรู้ว่าเออแจ้งความแล้วจะมาดำเนินคดีกับข้อหาคุณกรณ์เรื่องอะไรนะครับถ้าถูกดำเนินคดีจริงเดี๋ยวผมเป็นทนายให้ ครับ นั่นแหละ ถ้าถ้าเดี๋ยวผมจ่ายเองค่าปรับอะ เอืม ครับ ทำของหลวงเสียหายหนึ่ง พันบาท ดี๋ยวผมเป็นทนายให้ด้วย ครับ อะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอคำตอบกันกันแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ขอบคุณครับขอบคุณครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับทุกผู้ชมครับทุกวันนี้พบกันบ่ายสามครึ่งครับเรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็นเปิดปากกับภาคภูมิทุกวันกันถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัตน์ทีวีท่องสามสิบดอง